เดี๋ยวไปต่อที่เรื่องนี้กันหน่อยแต่ว่าเรื่องมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
มันมีคนจิตใจไม่ดีค่ะไปตัดต่อภาพดาราสาวโดนกันเยอะในวงการ
ล่าสุดคุณผู้ชมจ๋าน้องคิม
เห็นอยู่ เจอมาแล้วค่ะตัดภาพแต่ว่า แต่มันโป๊ะนะเธอ
ไม่เนียนสีผิวอะไรอย่างนี้
คือหน้าแดงจะตายตัวขาวมันไม่ใช่นะ

คุณผู้ชมค่ะในวงการบันเทิงเราเดี๋ยวขอเท้าความหน่อย
มีทั้งนางเอกนางร้ายนะโดนกันเกือบหมดเลย
แล้วก็เอามาโพสต์ลงทวิตเตอร์ค่ะก็ไม่รู้ว่าว่างมากหรือยังไงนะจ๊ะ
หนึ่งในดาราสาวค่ะบอกเลยน้องพิมพิมประภาก็ได้ตัดต่อภาพอย่างเงี้ย
มีคนมือไม่ดีมาตัดต่อภาพนี้ด้วยเออนะคะ
ซึ่งเธอเองเนี่ยก็ยังไม่เห็นรูปนะคะแต่ก็ยืนยันว่า
ถ้ารูปนี้นะทำให้คนหลงเชื่อนะและทำให้เธอเสียหายนะ
เธอเอาเรื่องแน่นะแต่ว่าเธอก็ยังเชื่อใจนะว่าแฟนหรือว่าคนในยุคนี้นะ
ไม่หลงเชื่อหรอกเพราะรูปมันโป๊ะพี่แจ๊ค
อย่างที่บอกเนาะ ไปฟังเสียงค่ะ
ค่ะยังไม่เคยเห็นเลย จริงเหรอแล้วเขาทำเพื่ออะไรอะ
ก็คงจะต้องมีการจัดการทางด้านกฎหมายแหละถ้าเกิดสมมุติทำแบบนั้น
ใช่เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นการทำอนาจารย์อย่างหนึ่ง
เออนะคะให้น้องทำงงทำงานอย่างสงบดีกว่านะคะคุณค่ะ
นอกจากนี้ค่ะสาวพิมก็ยังเผยเกี่ยวกับเรื่องที่ถูกเกลียนคีย์บอร์ด
การตัดสินใจมารับบทบาทแบบเป็นเมียน้อย
บทมันแรงขึ้นแบบนี้นะคะ
ว่าเธอเนี่ยอยากจะดังก็เลยหันมารับบทเฉาหรือเปล่า

พิมเนี่ยก็เคลียร์ชัดอยากให้ทุกคนมองเป็นเรื่องของบทบาทค่ะ

เธอเนี่ยคิดมาดีแล้วไตรตรองมาดีแล้วค่ะ
อืม
ข้อความ ว่าหรือบรรทอนอะไรอย่างนี้เยอะมาก
ว่าแบบว่ามันมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็คนที่ไม่ชอบ
เราไม่สามารถทำให้ทุกคนถูกใจได้อยู่แล้ว
อยากจะให้มองอย่างนี้ว่ามันไม่ใช่ตัวเราเนอะ

เพราะฉะนั้นคือนักแสดงคือเล่นได้ทุกบทบาท
อยากให้เปิดใจแล้วก็ดูในบทบาทใหม่ๆของเราเช่นกัน ยุคใหม่แล้ว เล่นบทอะไรก็ไม่ได้จะเป็นเมียน้อย ใช่